คุณผู้ชมได้เห็นข่าวนี้กันไปบ้างแล้วใช่ไหมคะ
ชื่อดังคุณแอนอังคณาทิมดีตอนนี้เธออายุห้าสิบเจ็ดแล้ว
มีการโพสต์ภาพล่าสุดภาพนี้นี่คือภาพของเธอ
คุณเต๋าทีวีภูเป็นคนเปิดประเด็นออกมา
บอกว่าตอนนี้คุณแอนอังคณาทิมดีเนี่ยป่วยหนักต้องเจาะคอ
ที่คอมีแผลแบบเป็นผ้าปิดอยู่แบบนี้
คือเจาะคอแล้วก็ต้องฟอกไตแล้วค่ารักษาพยาบาลเนี่ยเยอะมากเป็นหลักล้าน
แล้วก็ช่วงนี้ก็ไม่มีงานด้วยก็เลยมีการโพสต์เอาไว้
แล้วก็มีการขึ้นหมายเลขบัญชีธนาคารเอาไว้ให้ด้วย
แต่เดี๋ยวเราเล่าเรื่องราวให้ฟังก่อน
คือคุณเต๋าทีวีภูเนี่ยบอกว่าพี่แอนอังคณาทิมดีอาการซุด
หมดเงินค่ารักษาขึ้นเลขบัญชีธนาคารเอาไว้
ซึ่งจริงแล้วคุณผู้ชมคงจะจำข่าวได้แหละ
ถ้าย้อนไปเมื่อห้าปีก่อนคุณแอนอังคณาไม่สบาย
ติดเชื้อในกระแสเลือดนอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลสามเดือนกว่า
ก็ฟื้นฟูร่างกายอยู่หลายปีจนกลับมาสดใส
แล้วก็เริ่มมีงานในวงการบันเทิง
ล่าสุดก่อนที่โควิดจะระบาดเหมือนกับว่าจะมีขึ้นเวทีคอนเสิร์ตอะไรด้วยนะคะ

แต่ว่าลูกสาวบุญธรรมของคุณแอนอังคณาทิมดีบอกว่า
คุณแอนไม่ได้รู้เรื่องเรื่องของการเอาเลขบัญชีไปโพสต์ขอรับบริจาคนะคะ
คุณแอนไม่ได้ทราบเรื่องเลยแต่ว่ามีเพื่อนที่สนิทแล้วเขาหวังดี
เขาก็เลยโพสต์อยากจะช่วยแต่คุณแอนไม่ได้แบบโอ้โหมาเปิดรับบริจาคอะไร